เออนั่งพนมมือเด้อเดี๋ยว

ตราแผ่นดินเนี่ยมันจะช่วยได้เยอะ

เออหายเด้อคิดเด้อเสียงที่

อ่ากินทีนี้กินไปนิดนึง
เออ

นี่ดูสิว่านอนสอนง่ายให้ทำอะไรก็ทำ
พนมมือก็พนมดื่มน้ำก็ดื่ม
จับตราแผ่นดินกราบตาแผ่นดินทำหมดเลย
ละวาดคลุ้มคลั่งอยู่บนหลังคาค่ะ
เกลี้ยกล่อมเป็นชั่วโมงก็ไม่ลงมา

ไม่ยอมลงเลยอะชั่วโมงนึงแล้วก็ไม่ลงมาจนเนี่ย
พันธุ์ตำรวจโทสามารถ
สวมบทบาทเป็นหมอผี
พูดคุยกับผู้ชายคนนี้จนเขายอมลงมา
นั่งคุกเข่าพนมมือจับตราแผ่นดินที่หมวกตำรวจ
ค่ะ เออพันตำรวจโทสามารถ
หมายสมคนนี้เป็นรองผู้กำกับการปราบปรามสพสตึกนะคะ

ให้พรมน้ำมนต์ให้พร เออบอกเออจับแล้วของไม่ดีจะได้ออก นี่จับตราแผ่นดินด้วย
เอากราบซะตาแผ่นดินจับได้ดี เอาดีขึ้น เออดีขึ้นจริงๆนะ
จริง พอเมื่อกี้เหมือนกำลังจะอาละวาดขึ้นอีกครั้ง สงบเลย
มามามารับน้ำมนต์ก่อนเอาพนมมือเออเอาดื่มน้ำด้วย
ดื่มน้ำด้วย ทำตามทุกอย่างเลยค่ะครับ
คือผู้ชายคนนี้ชื่อคิดนะคะอยู่ก็คลั่งปีนขึ้นไปบนหลังคาบ้านหลังนึง
อยู่ในนั้นบนชั่วโมงเลยเกลี้ยกล่อมยังไงก็ไม่ลง
เขาบอกเขาได้ยิน มีเสียงกระซิบ อื้อหือ
เสียงกระซิบข้างหู ไม่รู้ ไม่รู้ว่ากระซิบว่าอะไร ว่ายังไง
แต่ก็ทำให้เขาขึ้นไปอยู่บนหลังคาแล้วไม่ยอมลงมาเลยค่ะ ตายแล้ว
สุดท้ายพันตำรวจโทสามารถบอกไม่ได้แล้วหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมา
เป็นตำรวจมันไม่ได้ผลครับเอาวะเป็นหมอผีก็แล้วกัน
ไปคุยกับคิดซะหน่อยคือคิดเนี่ยเขาเป็นคนจิตไม่ค่อยปกติ
คือพูดคุยคนเดียวแล้วก็บอกว่าได้ยินเสียง
มีคนมากระซิบข้างหูแล้วคิดเนี่ยชอบเรื่องศัยศาสตร์
พันตรวจโทสามารถก็เลยมา งั้นเจอกัน อ่า
เดี๋ยวอ้าวนาเออไป เอ้ยจริงที่
เขาคือคุยกับลมกับฟ้าเนี่ย เราประเมินว่าหนึ่งเขามีความเชื่อในเรื่องของ
เกี่ยวกับพูดผีปีศาจ พูดผีปีศาจและประเมินแล้วว่าเขาเนี่ยสามารถจะคุยรู้เรื่อง
ครับ เราก็เลย ผมก็เลยใช้อุลุโซบาย เมื่อมีผีเนี่ย
ก็ต้องมีหมอผีผมก็เป็น มือปราบผีเนี่ย อืม
มือปราบผีคนใดคนหนึ่งนี่แหละเขาฟังนิดหนึ่ง
พอเขาฟังปุ๊บเนี่ย เราก็เลยให้ผมก็เลยเดินไปเอาขันใส่น้ำมา
ครับ แล้วก็เด็ดกิ่งไม้มาทำเป็นเหมือนน้ำมนต์ อืม
แล้วก็ให้ลูกน้องเนี่ยไปเอาเทียนมา ไปเอาเทียนมาเสร็จ
พอเขาเห็นตอนนั้นอะ เขาก็ลงมา เขาลงมาผมก็เลยบอกว่าอะ
นั่งข้างเดี๋ยวจะลดน้ำมนต์ให้ไหล
ตามคลิปนะครับที่ ไล่ผีผู้ผีปีศาจออกไป
จากรองผู้กำกับการปราบปราม ครับ
เป็นรองผู้กำกับการปราบผีแล้วนะคะ โอ้ไม่งั้นก็ไม่รู้จะจะเจรจาอีกกี่ชั่วโมงนะ
เออไม่รู้จะเอาลงมายังไงแล้วก็กลัวว่าจะเกิดเหตุอันตรายด้วย
เป็นตำรวจไทยไม่ง่ายนะพี่อุ๋ยคือต้องเป็นทุกอย่างอะ
นักแสดงก็ต้องทำให้ได้เขาบอกใช้กุศโลบาย
ไม่งั้นก็ไม่รู้จะหลอกล่อยังไงให้ลงมา จับจุดถูกค่ะ จับจุดถูก อ่า